ความสำเร็จของลักษิกาคำ ใช่แต่ว่ายังไม่สุดเพียงเท่านี้นะครับ ดีใจไปกับเธอด้วย
คือเธอไปไกลกว่าที่เธอคิดแล้วแต่มันควรจะไปไกลกว่านี้ได้อีก

จนเข้าสู่รอบที่ลึกที่เคยทำได้
แล้วตอนนี้เธอกำลังจะทำสถิติที่ดีกว่าที่เธอเคยทำได้ไปแล้ว

ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับผลงานของลักษิกาคำขำนะครับ
ซึ่งก็ปัจจุบันเป็นมืออันดับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ของโลก
แล้วก็เป็นมือหนึ่งของไทยในประเภทหญิงเดี่ยว
รอบสองครับเจอกับทางเบลินดาเบนซิสนะครับ
มือเจ็ดสิบแปดจากสวิสเตอร์แลนด์ที่เอาชนะวีนัสวิลเลียม
มือห้าจากสหรัฐมาได้ในรอบแรกด้วยนะครับ
ซึ่งแมชนี้น้องลักษณ์ยิงไป สามสิบ วินเนอร์ใช้เวลา เจ็ดสิบแปด นาที
ชนะถือว่าขาดนะครับ หกหนึ่ง แล้วก็
หกสาม คือแบบฟอร์มสุดยอดมากตอนนี้ยิงเป็นแบบลงเส้น

ซึ่งก็ผ่านเข้าสู่รอบที่สามหรือว่ารอบสามสิบสองคนสุดท้ายได้เป็นครั้งแรก
ในการแข่งขันแกนแลมของน้องลักษณ์เองเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้เคยทำผลงานได้ดีที่สุดก็คือรอบที่๒
เคยทำได้สองครั้งนั่นก็คือในปี สองพันสิบสาม และ สองพัน
ซึ่งการที่ตอนนี้เธอสามารถเข้าถึงรอบที่สามได้แล้ว
ทำให้รับเงินรางวัลนะตอนนี้นะถ้าเกิดว่าผ่านรอบต่อไปอีกก็ได้เยอะขึ้นอีก
แต่ณตอนนี้ได้ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญออสเตรเลีย
คิดเป็นเงินไทยประมาณ สามล้านเจ็ดแสนบาท
ซึ่งรอบต่อไปนะคะก็จะไปเจอกับ
ซึ่งหลังจากที่จบการแข่งขันหลังจากที่ลักษิกาคำขำหรือน้องลักษณ์
เทิร์นโปรมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ผ่านเข้ารอบสามได้เป็นครั้งแรก
เขาก็บอกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจ
แต่ก็บอกว่าจะทำผลงานรอบต่อไปให้ได้ดีที่สุดเหมือนกัน
ก็จริงๆวันนี้ก็ถือว่าเล่นเล่นได้ดีเลย
แล้วก็มั่นมั่นใจ มั่นใจในช็อตของตัวเองวันนี้เล่นได้เต็มเต็มที่อะค่ะกว่ากว่าวันรอบแรก
เพราะว่าวันนี้ไม่มีลมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราค่ะ
ที่ออกมาก็โค้ดก็ดีใจแหละค่ะ
ที่สามารถชนะชนะผ่านผ่านรอบสองมาได้ที่จะเข้ารอบสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะมันก็เป็นเป็นแผนที่เราอยากอยากที่จะชนะอยู่
ให้เข้าไปให้รอบให้ลึกขึ้นที่นี่ทุกครั้งอะไรอย่างนี้ค่ะ

ยังไงก็ ก็จะเตรียมตัวแล้วก็เตรียมความพร้อมให้ให้ดีที่สุดสำหรับวันวันรอบหน้าค่ะ

ถึงการเตรียมตัวนะครับในการลงเล่นฤดูการนี้
แล้วก็น้องลักษณ์เนี่ยก็มีการเตรียมตัวในปีนี้นะครับ
ฟังกันหน่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยสัมภาษณ์เธอไว้
เธอก็ค่อนข้างหวังกับรายการนี้พอสมควร
เพราะว่าก่อนที่เธอเคยทำผลงานในรายการนี้ดีนั้นเนี่ย
ก็คงต้องมองข้ามต่อไปว่าต้องไปให้ไกลกว่านี้เรื่อย
เดี๋ยวศุกร์นี้ผมว่าคนก็คงจะเชียร์กันอย่างล้นหลามเลยนะครับ

แล้วก็มีช่วงเก็บตัวช่วงก่อนปีใหม่นะคะ
ก็ถือว่าก็เตรียมตัวดีมาพอสมควร
แล้วก็ คิดว่าน่าจะ
เรื่องของพวกพวกที่เป็นเกี่ยวกับจิต
ญาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้คุยกันจ๋าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับฟิตเน็ตกับอะไรพวกนี้
ก็คือเราก็ทำมาทำมาตลอดอยู่แล้ว
มันก็อาจจะเพิ่งมาเพิ่งมาเห็นผลกันดีขึ้นในช่วงนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากจะรบกวนแฟนๆช่วยส่งกำลังใจมาให้รัก
แล้วก็รักจะพยายามผ่านผ่านรอบสาม สามไปให้ได้

ยังไงก็รักก็อยากจะชนะแหละรักก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้รักด้วย ขอบคุณค่ะ

แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีนักเทนนิสหญิงไทยเหมือนกัน
เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
ตอนนั้นทะลุเข้าถึงรอบแปดคนสุดท้ายเลยด้วย
ในรอบสี่คนสุดท้ายในรอบที่สี่นะคะ
แล้วก็เป็นมือสองของรายการนะตอนนั้นนะคะ

ไปดูกันหน่อยนะครับรอบคัดเลือกรอบแรกนะครับ
แล้วก็รอบสองนะครับล่าสุดเอาชนะทาง
ดูเส้นทางสิครับถ้าเป็นมือดังเนี่ยยังแข่งไม่กี่แมช
ก็ถือว่าฟอร์มกำลังดีแล้วแบบนี้กำลังใจก็มา

สร้างประสบการณ์สร้างประวัติศาสตร์ให้กับตัวเองไปเรื่อย